เวลาของเทศกาลนักล่า
ล่าที่ว่านี่ล่าความสวยนะ

วงการนางงามลุกเป็นไฟแน่นอนนะ

น้องจะไปสู่จักรวาล
เธอจะเป็นตำนาน
แอนโทเนียมั่นใจว่าอีกไม่กี่เดือน
ใช้เวลาทุกวินาทีแบบคุ้มค่าเลยค่ะ

ว่าจะเป็นเรื่องการเสพการเดิน
การพูดการปรับทัศนคติต่าง

คว้ามงกุฎจักรวาลมาแน่นอนค่ะ

ไปเมาส์มอยว่าอุ้ยแอนโทเนีย
หลังจากมงมาทำไมงานไม่เข้าเลยอะ

ฟิลนั้นว่าน้องไปแต่ฉันก็เห็นน้องออกงานตลอดนะ

คุณพี่จะเอามงสามค่ะ

ขอทำภารกิจจักรวาลให้เสร็จก่อน
ถ้าไม่ปังค่อยมาเมาส์นะคะ
ถ้ามงแล้วเราก็งานไม่มี

แต่ว่าตอนนี้อยากให้ทุกคนเข้าใจ
ว่าเป็นเวลาที่ train แล้วเราควรที่
เอาเวลานี้ไปโฟกัสในตัวเอง เพราะว่าเราไปเพื่อที่จะไปเอามงสาม
แล้วงานมันก็จะมาเรื่อยๆอยู่แล้วตอนกลับมาก็จะมีงานอยู่แล้ว
แต่ว่าเวลานี้มันสั้นมากแล้วขอให้เราเอาเวลามาโฟกัส
แล้วก็ขอความเข้าใจด้วยค่ะ

ขอความเข้าใจเพราะตอนนี้โฟกัสอยู่ค่ะพี่